หนักหนาสาหัสชนิดที่เล่นแล้วเกือบตายมีไหม?
มีครับผมมันคิดแค่ว่า

แค่ตรงนั้นเราเพียงพอแล้วเราพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ
หลังจากถูกจับเนี่ยเหมือนปิดไฟดำมืด

ชาไปหมดฮะมันชาไปหมดมันมืดมิดแล้วรู้ว่ามันพังแน่นอน
ในวงการบันเทิงมีเยอะมากที่เป็นอย่างคุณและยังไม่เกมอย่างคุณ

ครับผมผมก็อยากเป็นนักดนตรีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อยากทำงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับกับเพลง
เป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากครับตั้งแต่เด็ก

คือคุณพ่อก็เคยเล่นดนตรีบ้างตอนวัยรุ่นนะครับแต่ว่า
ท่านเป็นคนรักเสียงเพลง
แล้วก็ชอบเปิดเพลงตลอดเวลา
ผมรู้สึกว่ามันผมทึ่งกับเสียงต่าง

นะฮะบวกกับเวลาเราได้ดูคอนเสิร์ตสมัยก่อนครับ
เป็นยุคนั้นวงล็อกก็เริ่มมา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
เป็นร้านค่อนข้างใหญ่แล้วก็มี พี่เท็ดดี้นะฮะ
ซึ่งเป็น ใช่ครับเป็น โลโซใช่ไหม
เป็นคนปั้นศิลปิน ก็ได้มาเห็นแล้วก็มีการชักชวนเข้าไปในวงการครับ
จากร็อกสตาร์บ้านๆนะเรียก กันแบบ นั้นนะฮะครับครับ

ชีวิตคุณนี่ทุกอย่างมัน

เข้ามาก็ รู้สึกมันเป็นสิ่งที่เราฝันอะไร อ่า
ตอนนั้นครับ อ่าหลงระเริงไหมตอนนั้น

คือเราค่อนข้างที่จะเหมือนกับ
ตั้งแต่สมัยเด็กที่เราฟังเพลงมา
รู้สึกเราว่าเออเนี่ยมันคือวิถีร็อกสตาร์ เหล้า ยาผู้หญิงต้องครบ ต้องใช้ชีวิตสุด
เราก็เดินเดินตามทางวิถีนั้นโดยที่ไม่ได้มีสติคิดแยกแยะ นะครับ อืม
ว่าสุดท้ายแล้วจุดจบมันจะต้องเป็นยังไง
ก็ใช้ชีวิตเต็มที่เลยเอาเต็มเหนียวเลยทุกสิ่งทุกอย่าง

ก็ใช้ชีวิต อยากทำอะไรทำตามใจตัวเองที่สุด
เงินมีเท่าไหร่ก็ใช้หมด อยากทำอะไรก็ทำ นะครับ
คือ สามารถที่จะ ใช้เงินหมดได้ภายในชั่วพริบตา
สมัยก่อนถ้าผมมีรายได้เข้ามานะ
อย่างน้อยผมต้องกันเงินส่วนหนึ่ง สามสิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไว้ซื้อของมึนเมา
ไม่ว่าจะเป็นยาเป็นอะไรทุกอย่างเป็นเบียร์เป็นอะไรทุกอย่าง ครับ
ส่วนหนึ่งคือ ตั้งใจไว้เลยว่าจะไปซื้อของพวกนี้
แล้วที่เหลือก็อยากซื้ออะไรซื้ออยากเลี้ยงเพื่อนอะไรเลี้ยงจน
จนสุขภาพเริ่มแย่จน งานเริ่มหมดอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่เหมือนเดิม
ผมเองก็ไม่ได้โทษใครต้องโทษตัวเราเองไอ้เรามันอยากรู้อยากลองรักสนุกอยู่แล้ว
บวกกับ มันเชื่อว่าเป็นวิถีของล็อกสตาร์ บวกกับ ความคิดส่วนตัวที่รู้สึกว่ายาเสพติดเป็นเพื่อน อื
เป็นเพื่อนแท้ ปลอบใจเราได้ เป็นการพักผ่อนระหว่าง ช่วงเวลาว่างที่เราทำงานมาเหนื่อย ครับ
เป็นการเยียวยาความรู้สึกที่มันรู้สึกอาจจะ เหมือนกับ ขาดอะไรบางอย่างไปครับ ครับ
วิถีของ Rockstar ก็คือขายวิญญาณให้กับปีศาจ ขายวิญญาณให้กับซาตาน

ก็มีความสุขดีตอนนั้นรู้สึกเออมันใช่อะไรเงี้ย

มันรู้สึกว่าความสุขมันเป็นเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง
แล้วก็สิ่งที่ตามมามันก็คือเหมือนกับว่า
เรารู้สึกเหมือนกับ หงุดหงิดง่าย
รู้สึกเจ้าอารมณ์แล้วก็ไม่สบอารมณ์
กับแค่สิ่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ใช้ชีวิตไม่มีความสุข

การที่เราจะสร้างงานศิลปะทุกแขนงเนี่ย
มันจำเป็นอย่างมากที่ต้องใช้สติ
การเสพยามันทำให้เราขาดสติ ทำให้เราไม่มีสมาธิ
แล้วร่างกายเราก็ไม่ได้สมบูรณ์พร้อมแล้วเราจะไปสร้างงานที่มันดีได้ยังไง
อันนี้คือสิ่งที่เราตกผลึก จากช่วงที่เราผ่านพ้นตรงนั้นมาแล้วเรามองย้อนไป

หนักหนาสาหัสชนิดที่เล่นแล้วเกือบตายมีไหม?

คือว่าเหมือนกับ อยากจะลองดูว่า limit ของตัวเองมันสุดได้ขนาดไหน
ก็เลยยัดเยียดเข้าไปให้กับร่างกายตัวเองจน เกือบจะชักเกร็งอยู่ครั้งหนึ่ง
จากสิ่งเสพติดอะไรนะ
ทุกอย่างรวมกันมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะ
ทั้งกัญชาทั้ง ยาอีทั้งยาเคทั้งยาไอซ์อะไรทุกอย่าง

รอดได้มันรอดของมันเอง มันเหมือน

มันก็ค่อยๆทุเลาแต่ใช้เวลาหลายวันนะ

เวลาคุณอยู่บนความตาย ในใจมันคิดอะไรอยู่ครับแพท
มันคิดแค่ว่าเรามีความสุข
แค่ตรงนั้นเราเพียงพอแล้วเราพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อ

มันคือเขาเรียกว่าอำนาจ
ของยาเสพติดมันมันครอบครองสติสัมปชัญญะของเรา ครับ

แต่ว่าเราไม่ฟังเราอีโก้เราเยอะ
เราเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากตอนนั้น
อยู่กันมาสักกี่ปีฮะ
เยอะครับหลายปีน่าจะสี่ห้าปีได้
พอเราใช้ยาไปสักระยะหนึ่ง

แล้วก็มีเพื่อน ในวงการเนี้ย อืมอืมอืม
ติดต่อมาว่าผมอยากจะเอาของยาเสพติดเนี่ย

แล้วคุณจะใช้เท่าไหร่คุณก็ใช้ไป

ฟรีก็อยากเล่นเท่าไหร่ก็เล่นไปเลยอะไรเงี้ย
ก็เลยรับไว้นะครับ
พอถึงเวลาประมาณสักเกือบเกือบสัปดาห์

ตามมาเรื่อยๆจนกว่าจะเจอของกลาง

อยู่ในวงการโดดเด่นมากมายนะครับ

ชีวิตคุณเป็นไงบ้างตอนนั้นความรู้สึกตอนนั้นเป็น

เรารู้ว่ามันพังแน่นอน

แล้วไม่มีหน้าอะไรอยู่ในสังคมแล้วตอนนี้
แล้วก็ไม่รู้จะแก้ไขมันยังไงแล้วด้วย

ผมยังไม่มีความรู้เรื่องกฎหมาย
เกี่ยวกับโทษของยาเสพติดที่ชัดเจน

ก็ยังมีความหวังนึกนึกอยู่ว่า

แล้วมันจะเป็น

มันน่าจะมี กระบวนการอะไรบางอย่าง

เหมารวมแน่นอน นะฮะ อืมอืมอืม

พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจเรามาพูดคุยว่า

โทษมันเกินยี่สิบแน่นอนนะ

ถูกต้องครับ ช็อกเลย

ที่เป็นอย่างคุณแล้วยังไม่เกมอย่างคุณ

เมื่อก่อนอะก็อาจจะมีนะ

บางคน ที่อาจจะ ค่ะ

คงจะได้เห็นเคสผมเป็นตัวอย่างแล้วว่า

ออกจากเรือนจำก็คือคุณก้มกราบเท้า

ผมตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ค่ะ
เพราะที่ผ่านมาผมรู้ตัวเองว่า

แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวด้วย
อายุป่านนี้ยังมาให้ท่านหาเงินส่งเสีย
คอยเที่ยวมาเยี่ยมแล้วคอยทำให้ท่านลำบากอย่างเงี้ย
ซึ่งผมรู้สึกแย่แล้วก็อยากจะกราบ
ขอโทษขอขมาในความผิดครั้งนี้กับท่าน

ครอบครัวผมพ่อแม่ผมก็ไม่ได้มองผมเป็นภาระหรือว่าสร้างความลำบาก
ท่านก็มาด้วยความเต็มใจและความรัก

ออกมายืนอยู่ในสังคมเหมือนคนทั่วไปแล้ว

พระคุณ อยากจะอยู่กับครอบครัวนะครับ
อยากจะดูแลท่านบ้างเพราะท่านก็อายุมากขึ้นทุกวัน

จำได้ไหมครับว่าประโยคแรกที่เราบอกกับกับท่าน

จุกจุกอยู่ที่คอแล้วก็
คุณพ่อก็บอกว่าไม่ต้องร้องนะลูก
คุณแม่ก็บอกว่าเราเดี๋ยวเรากลับไปอยู่ด้วยกันนะ

หลังจากวันนั้นคุณก็นอนกับคุณแม่ด้วยใช่ไหม?
ทุกคืนนะจนถึงทุกวันนี้ทุกคืน
ชดเชยให้ท่านนะท่านขาดมาเยอะ
ท่าน ลำบากกับเรามาเยอะแล้ว
คุณพ่อคุณแม่พูดถึงข้อผิดพลาดที่ผ่านมาของคุณไหม

ไม่เคยเอ่ยให้ เจ็บใจเลย ไม่เคย เอ่ยเลย อ่า
เพียงแต่คุณพ่อพูดว่าต่อจากนี้ไปก็เลือกทางเดินชีวิตให้ดีนะลูก
ถ้าเราคิดดีทำดีนะ
สิ่งดีๆมันจะเข้ามาหาตัวเราเอง
โดยที่เราไม่ต้องไปไขว่คว้าหาอะไร

ชีวิตของเป็นของแพทเองแพทต้องเลือก
มีอะไรที่อยากจะบอกท่านและยังไม่ได้บอกมาอยู่กับท่านแล้วจุกเชิญเชิญตรงนี้เลยครับเป็นโอกาส
ผมก็อยากจะขอโทษนะครับ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งครอบครัวทุกคนด้วย ที่อาจจะเป็น คนในครอบครัวที่ไม่ดีในสมัยก่อน ค่ะ
เป็นลูกที่มองไม่เห็น พระคุณของพ่อแม่สักเท่าไหร่
ละเลยไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่เท่าไหร่
ก็ขอโทษด้วยผมไม่ได้มีความตั้งใจอย่างนั้น
หลังจากนี้ไปนะครับผมก็จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง

เราก็จะอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันตลอดไป

นี่คือสัญญาที่ลูกผู้ชายอย่างแพทให้กับสังคมและให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ

มีสิ่งหนึ่งที่พี่สงสัยนะฮะและหลายคนก็สงสัย
ก็เลยได้โอกาสถามแพทเหมือนกัน
เวลาคนเราติดคุกนะครับแพท

ทำไมคนไม่ค่อยให้โอกาสครับ

ผมว่าไม่ใช่คนไม่ค่อยให้โอกาสหรอกครับ
ผมว่า ในกรณีนี้เนี่ย
ต้องดูเป็นแต่ละกรณีไป อืมอืม
แต่ละตัวบุคคลไปนะครับว่า

ตัวเขาเองก่อนอันดับแรกเลยตัวเขาเอง
เขาเปลี่ยนแปลงแล้วจริงหรือเปล่า นะฮะแล้วก็มีความอดทน ต่อสิ่งที่เขาจะเจอมากแค่ไหน นะครับอ่า อืม
ถ้าเขาพิสูจน์ ให้สังคมเห็นได้เนี่ยผมว่า สังคมคนไทยเนี่ยใจดี นะครับแล้วก็ให้โอกาสคนอยู่แล้วทีนี้มันก็เป็นงานของเขาแล้วครับ

จะต้องซื่อสัตย์ ขยันทำงาน
แล้วก็ ปฏิบัติตัวในวิถีของสังคม

ผมเชื่อว่ากำแพงที่คนภายนอกกั้น
อาจจะพังทลายลงด้วยการกระทำของตัวเขา เอง อืมอื
ถ้าวันนี้คุณไม่ติดคุก ชีวิตบั้นปลายคุณ
ก็จะไม่มีวันนี้จะไม่ได้ไม่มีโอกาสมานั่งคุย
หรือว่ามาทอล์กให้ทุกคนได้เป็นประโยชน์ณวันนี้นะ
มันเหมือนกับเราได้ไป เรียนในมหาวิทยาลัย ชีวิตครับ อืม
ได้ไปศึกษา ธรรมะไกลๆ
ในการปฏิบัติจริงในการใช้ชีวิต ครับ
บทเรียนที่คุณได้จากการอยู่ในคุก
คุณชูวิทย์ให้สัมภาษณ์ในกับพี่ในรายการไทยรัฐทอล์กนะฮะ

เป็นบทเรียนสำหรับการอยู่ในคุกคืออยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วรอให้ได้
สำหรับแพทล่ะครับบทเรียนสำหรับอยู่ในคุกคืออะไรฮะ
อืม ผมว่า ชีวิตคนเรามันไม่ต้องการอะไรมากมาย นะครับครับ อืม
อยู่ในเรือนจำเนี่ยเขากำหนดให้เรามีเสื้อผ้าแค่ห้าชุด
ชุดหลวงสามชุดชุดส่วนตัวสองชุด นะครับอืม
ของใช้ก็ไม่ให้มีมากมาย เงินก็ให้ใช้ได้วันละไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ อืม
แล้วก็ทรัพย์สินอะไรต่างๆไม่สามารถที่จะสะสมได้
เนื่องจากเขากำหนดให้เรามีล็อกเกอร์เล็ก ๆ เท่านั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เคยพิจารณาว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้
เขาสอนเราให้รู้ว่าจริงๆแล้วชีวิตมนุษย์
ไม่ต้องการสิ่งของนอกกายอะไรมากหรอก ก็ อยู่กันได้นี่ อา
ก็ไม่เห็นตายแล้วจะไปไขว่คว้าดิ้นลนมาเพื่อ อะไร
ทำให้ตัวเองบาดเจ็บ มาสร้างกับดักหลุมพรางให้ตัวเองทำไม
ขอให้คุณเอาประสบการณ์ที่ติดอยู่ในเรือนจำทั้งหมดเกือบ สิบเจ็ด ปี
มาเป็นมรณสติให้กับคนทั่วไปนะฮะให้กับคนที่มันคิดว่าจะก้าวเดินไปในเส้นทางที่ผิดนะฮะ
ขอบคุณสำหรับวันนี้ยินดีที่ได้คุยกันนะครับ ครับยินดีมากครับ

ถ้าพี่จะตั้งโจทย์สักหนึ่งโจทย์แล้วให้แพทตอบโจทย์

น่าสนใจมากอะเชิญเลยฮะ อืม
คุยสบายสบายคุยกันได้ทุกวันจันทร์

นั่งคุยจะมีแต่เพียงคนสำคัญ
โอ้ย
โปรดติดตามตอนต่อไป